คุณผู้ชมมาดูที่เรื่องของคดีอุ้มฆ่าฝังดินเสียสุชาติกันหน่อยนะครับ
ล่าสุดผู้ต้องหาที่ยังคงหลบหนีอยู่สองคนมอบตัวแล้วคือกิบหลีกับบังหนีนั่นเองนะ
ทั้งหมดนั้นบังฟิศกับพวกก็โดนแจ้งไปเก้าข้อหาอ่วมๆทีเดียวครับ
คนล่าสุดที่เข้ามามอบตัวนะฮะก็คือนายสุมิตรรักโอนะครับ
คุณผู้ชมไม่ใช่นายสมิทรักโอนี่เป็นกำนันนะพาผู้ต้องหามามอบตัว
สุมิตรรักโอกำนันตำบลหนองทะเลอำเภอเมืองจังหวัดกะบี
นำตัวนายสุมราชัยเริงสมุทรหรือว่ากิบหลี
กิบหลีคนเสื้อแดงนี่นี่โดนข้างหน้าเนี่ย
แล้วก็นายสุริยันเริงสมุทรหรือว่าบังหนีเสื้อสีเทา
มาด้วยกันสองคนนะฮะขึ้นกระบะมานะฮะก็คือกำนันตะบนหนองทะเลคือ
มามอบตัวกับตำรวจที่สภ.อ่าวนางตำรวจแยกสอบปากคำพี่น้องคนละห้อง
สอบประคำกันหลายชั่วโมงครับตำรวจก็เลยอนุญาต
ให้พ่อกับแม่ไปเยี่ยมลูกชายได้ทีละคนนะพ่อเข้าไปสุจินเริงสมุทรเข้าไป
รูปหลังคุยกับลูกบอกว่าเสียใจเหลือเกินที่สุดท้ายลูกตั้งสามคนต้องมากลายเป็นผู้ต้องหาในคดีฆ่าคนแบบนี้
ฐานะที่เป็นพ่อเองก็พยายามจะให้กำลังใจลูกแหละครับนะแล้วก็รู้สึกสบายใจขึ้นที่ลูกชายทั้งสามคน
ยอมมอบตัวกับตำรวจไปฟังเสียงพ่อเขาหน่อยว่าตอนที่เขาเข้าไปหาไปรูปหลังเขาคุยอะไรกันครับ
ส่วนเรื่องของแรงจูงใจในการก่อเหตุนะครับ
พลตำรวจตรีพินโย หวนกะสินผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกระบี่บอกว่า
คือเบื้องต้นเนี่ยนะผู้ต้องหาสองคนนี้ปฏิเสธทุกข้อเก่าหา
แต่ตำรวจมั่นใจในพยานหลักฐานที่มีเพียงพอในการจะดำเนินคดีกับผู้ต้องหาทุกคนได้
และพนักงานสอบสวนก็ยืนยันว่าจะคัดค้านการประกันตัวด้วย
ปมเหตุมันก็ยังเป็นคงเรื่องที่เงินสามแสน
ความขัดแย้งเรื่องของการไปให้ยืมเงินสามแสนกันมานะฮะ
ยังเป็นปมนี้อยู่นะฮะแต่ว่ากำลังสอบสวนประเด็นอื่นเพิ่มเติม
ว่ามันมีความเป็นไปได้ไหมที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของอิทธิพลในพื้นที่
กับเรื่องของยาเสพติดในพื้นที่ทำให้ก่อเหตุนี้ขึ้นมา
เพราะว่าเงินสามแสนก็ไม่น่าทำให้ต้องทำอะไรกันมากมายถึงขนาดนี้นะฮะ
ขณะที่นายสุริยามเริงสมุทรหรือบังฟิศที่มอบตัวไปก่อนหน้านี้
พนักงานสอบสวนก็นำตัวออกมาสอบประคำเพิ่มเติมแล้วก็คุมตัวไปฝากขังต่อสารจังหวัดกระบี่
ผ่านระบบออนไลน์นะพร้อมกับทางด้านอาลิฟช่างเรืองหรือว่าบังลิฟผู้ต้องหาในคดีเดียวกัน
ซึ่งพนักงานสอบสวนคัดค้านการประกันตัวด้วย
นอกจากนี้ชุดปฏิบัติการพิเศษราชเดชของกองบังคับการสืบสวนตำรวจภูธรภาคแปดพร้อมด้วยชุดสืบสวนภูธรจังหวัดกระบี่ครับ
นำกำลังเข้าไปตรวจค้นภายในถ้ำเขาลูกไฟ
ถ้ำเขาลูกไฟเนี่ยนะอยู่ในพื้นที่บ้านหนองแบกตำบลหนองทะเล
ห่างจากจุดที่ฝังศพเสียสุชาติเนี่ยประมาณหกร้อยเมตร
พอเข้าไปนะมันเหมือนคลังเก็บอาวุธนะครับ
มีกระสุนด้วยห่อด้วยกระสอบปุ๋ยยัดใส่กระเป๋าลายพรางทหารไปซุกซ่อนอยู่ครับในหินในถ้ำเนี่ยแหละฮะ
ซึ่งเป็นอาวุธที่กลุ่มผู้ต้องหาเขาใช้ก่อเหตุกับเรื่องของคดีเสียสุชาตินี่แหละ
ตำรวจก็เลยแจ้งข้อหาบังฟิศกับพวกทั้งหมดห้าคนเก้าข้อหาด้วยกันนะ
หลังจากที่ไปเจออาวุธปืนก็เพิ่มข้อหารร่วมกันมีอาวุธปืนสงครามที่นายทะเบียนไม่สามารถออกให้ได้อีกหนึ่งข้อหา
เดิมโดนไปแปดอันนี้อีกหนึ่งก็เป็นเก้า

ข้อหาก่อนอันนี้ก็คือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยแต่ตองไว้ก่อน
ร่วมกันมีอาวุธปืนร่วมกันซ่อนเร้นย้ายหรือทำลายศพกักขังหน่วงเหนียวต่าง
ทั้งหมดเก้าข้อหาหนักหน่วงมากทีเดียวนะครับ
ทางด้านภรรยาของเสียสุชาติคุณน้ำค้างยอมรับ
ครอบครัวยังกังวลเรื่องความไม่ปลอดภัย ค่ะ
ถ้าบังฟิศกับพวกได้ประกันตัวทำยังไงล่ะ
กลัวเขากลับมาทำอะไรเพิ่มเติมอีก
ก็เลยอยากจะยื่นคำร้องคัดค้านการประกันตัวเสีย
ขออภัยบังฟิศกับพวกด้วย
และตอนนี้อยู่ระหว่างการปรึกษากับญาติว่า
โอ้โหคุณผู้ชมเขาบอกว่าเขาจะไปหาคนที่มีวิชาอาคมเก่งกล้า
เกี่ยวข้องกับศาสนาอิสลามเนี่ยมาทำพิธีการแก้ในการสะกดวิญญาณ

เพราะเขาเชื่อว่าผู้ต้องหาเนี่ยน่าจะมีการสะกดวิญญาณ
โดยการให้หมอผีในพื้นที่สะกดวิญญาณเสียสุชาติเอาไว้
ใช่ สังเกตได้จากข้อมือผู้ต้องหาเนี่ย
มีสายสีขาวเนี่ยนี่แหละค่ะ
ก็เลยคิดว่ามันมีการสะกดวิญญาณหรือเปล่า
เพราะมันมีการผูกสายสินเอาไว้ที่ข้อมือขวา

ภรรยาผู้ตายก็เลยเชื่อว่าน่าจะมีการพิธีกรรมแบบนี้เกิดขึ้น
เลยต้องการจะหาคนที่มีความเก่งกล้าอาคมมาแก้ตรงนี้
ปลดปล่อยดวงวิญญาณของเสียสุชาติไป
ซึ่งหลังเสร็จพิธีหลังเสร็จคดีนี้เดี๋ยวครอบครัวจะทำพิธีแก้แล้วก็ปลดปล่อยดวงวิญญาณ
ให้กับเสียสุชาติตามความเชื่อของพวกเขาต่อไป